ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ
ไปขอกู้เงินจากคุณป้าคุณป้าอายุหกสิบสี่ปี
แต่ยังไงไม่รู้นะครับมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายนะครับป้าถูกแทงนะฮะถูกมีดเนี่ยแทงปักคอเสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับเนื้อที่เนี่ยประมาณสองไร่
อยู่ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวกันนิชาอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ ที่คอเนี่ยมีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสิบนิ้วเนี่ยปักคาอยู่นะครับ
นี่นะฮะที่ศีรษะก็มีบาดแผลถูกแทงเป็นแผลชะกันหลายแผลด้วยมีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
แต่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เพราะว่าคุณป้าเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุสุดท้ายไปมอบตัวนะครับหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุและไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ ผู้ที่ก่อเหตุที่เป็นมือแทงนี่ฮะ นางนันทิยาผิวเกลี้ยงอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังจากก่อเหตุแล้วไปมอบตัวกับ ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะครับ ที่ร่างกายเนี่ยมีรอยแผลนะฮะมีลักษณะถูกมีดแทงเข้าแขนซ้าย
มือซ้ายมีรอยถูกกัดด้วยนี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขามีบาดแผล โดยนางนันทิยาผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าตัวเธอกับผู้ตายคือนางสาวกันนิชานะครับ นับถือกันนะวันเกิดเหตุนัดหมายกันทางโทรศัพท์ ตัวนางนันทิยาผู้ต้องหาจะไปกู้เงินจากผู้ตายจำค่ะ นวน หนึ่งหมื่น บาท ผู้ตายคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะคิดร้อยละยี่สิบ นางนันทิยาผู้
ส่วนมากคนที่กู้ จะอยู่ในค่ายทหารตัวเธอเนี่ยเคยไปกู้เงินผู้ตายมาแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะก็เลยไปกู้นะครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นนัดกันนี่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณกนิชาที่เสียชีวิตด้วยนะครับเนื่องจากไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แล้วก็ เธอก็ไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้วแต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างกับตำรวจบอกว่าพอไปถึงเนี่ยไปนั่งคุยกัน คุยเรื่องกู้เงินนี่แหละคุยกันอยู่สักชั่วโมงกว่า
ว่าจะกลับ แต่ผู้ตายเนี่ยกลับบอกว่าไม่ให้กู้แล้วเธอก็เลยโมโหว่าเอ๊ะทำไมตกลงกันแล้วทางโทรศัพท์พอมาถึงเนี่ยคุยอยู่ชั่วโมงกว่าพอจะกลับและกลับไม่ยอมให้เงินก็เลยด่าไปนะครับด่าไปอย่างรุนแรงเพราะว่า ไม่ยอมให้เงินนะครับ ผู้ตายก็ด่าตอบกลับมาประมาณว่าเนี่ยมาด่าทำไมรุ่นไหนกันแล้วเพราะว่าผู้ตายเขาอายุหกสิบสี่เขาอายุมากกว่ามากคนมากู้เนี่ยอายุสามสิบเอ็ดจากนั้นเธออ้างว่าฝั่ง
ผู้ตายคว้ามีดปอกผลไม้มานะครับแล้วก็เอามาแทงใส่เธอเธอก็เลยเอาแขนเนี่ยมารับเอาไว้แล้วเกิดการต่อสู้กันสุดท้ายแย่งมีดได้ก็เลยแทงใส่กลับไปแบบไม่ยั้ง เข้าตรงไหนบ้างเธอบอกเธอก็ไม่รู้รู้แค่ว่ามันเข้าไปที่ลำคอด้วยแล้วผู้ตายก็แน่นิ่งไปหลังเกิดเหตุตกใจมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยโทรหาสามีสามีบอกให้ไปมอบตัว

รศัพท์ไปบอกเพื่อนให้มารับที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็มามอบตัวที่สพ.
เมืองชนบุรี นั่งคุยประมาณหนึ่งชั่วโมงไปนิดๆนะคะตอนแรกหนูนัดกันจะไปเอาเงินกู้ ค่ะเขาขอปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบหนูก็นัดกันไปคุยกันไปก็คุยไปถึงจะไม่คุยเรื่องเงินนะคะจะคุยเรื่องส่วนตัวของคุณนายก่อน แล้วพอหนูจะกลับมาถามคุณนายคะ
ที่ว่าจะให้หนูให้ไหมเขาบอกไม่ให้หนูก็เลยโมโหค่ะหนูก็เลยถามคุณนาย
แล้วไหนบอกให้หนูมาเอา ใช่หนูก็เลยด่าเขาด่าด่าด่าเสียหายอยู่อะ
แล้วด่าเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก เขาก็บอกว่ามึง
กูทำไมอะไรอย่างเงี้ยกูรุ่นไหนประมาณเนี้ยค่ะแล้ว
มีดมันอยู่ข้างตัวเขาค่ะ เป็นมีดอะไรเอ่ย มีดปอกผลไม้เล็กๆค่ะ ที่เนี่ยค่ะมันเขาจิ้ม
หนูก็แบบป้องกันตัวใช่แล้วหนูก็ทำอย่างนี้เลยสู้กันแล้วก็
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะว่าถูกทำร้ายก่อนต้องป้องกันตัว
แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
เราก็ไม่สามารถจะชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับเนื่องจากไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับ
เบื้องต้นนะครับนางนันทิยาถูกแจ้งข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ตอนนี้ก็ถูกส่งฟ้องศาลดำเนินคดีไปแล้วนะครับความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ
ล้อมรั้วทั้งสี่มุมนะครับด้านในเนี่ยจะไม่เห็นความเคลื่อนไหวข้างใน
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานนี้ ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านผู้ตายนะครับ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดร้างด้วยนะครับมีพิธีทำบุญประจำปี
ชาวบ้านส่วนใหญ่มาช่วยงานบุญนั่งอยู่ที่หน้าวัดตลอดทั้งวัน
แต่ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าความเคลื่อนไหวอะไร
จากบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ เพราะว่าปกติบ้านหลังนี้เขาก็จะอยู่คนเดียวนะ
ช่วงเที่ยงก็มีรถเข้าออกอยู่หลายคันอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
สี่โมงเย็นเนี่ยมีรถตำรวจมามีรถกู้ภัยมาด้วย
ถึงรู้ว่าเจ้าของบ้านถูกฆ่าเสียชีวิต ชาวบ้านก็ไปดูกันนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
ที่เขาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าป้าผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนี้
คนเดียวมาสองปีแล้วไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครมากนัก
แล้วทุกวันเนี่ยก็จะเห็นผู้เสียชีวิตขับรถออกจากบ้านไปซื้อของ
ไปเช้าเช้ากลับมาช่วงสายสาย แล้วก็ไม่ค่อยเปิดบ้านต้อนรับใครเท่าไหร่นะครับ
ส่วนมากจะมีคนมาหามีคนมาหาก็กดประตูรีโมทเปิดให้เข้าบ้านไปนะฮะเดี๋ยวฟังชาว
อ่าเดี๋ยวฟังกับบ้านนะครับ
ตูแค่ตรงนั้นแหละแล้วทีนี้ญาติเข้ามา เขาก็ไม่ให้เข้าเขาก็คือว่ายังโทรคุยกันอยู่เลยเขาบอกอย่างนี้นะ ยังโทรคุยกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตอนก่อนที่จะ ฆ่านะมันบ่ายโมงหน่อยๆกว่าแหละ
นะพอพอพอเขาโทรมาอีกครั้งนึงเขาไม่รับโทรศัพท์
เขาก็เลยมามาแล้วก็เจอเขาเปิดประตูไปเขาเจอ
ไม่มีใครยุ่งอะไรเขาก็กลับกันหมดกลับกันหมดเลย
ตอนนี้ญาติรับศพของ นางสาวกันนิชาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดช่องลมนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามที่จะไปสอบถามทางครอบครัวนะฮะ
เผื่อจะมีอะไรพูดถึงสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะครับ
แต่ว่าทางญาติไม่อยากจะให้ข่าวอะไรมากกว่านี้นะครับ

แต่ว่าสิ่งต่างที่ผู้ต้องหาพูดไปเนี่ยคือคำกล่าวอ้างของฝั่งผู้ต้องหานะฮะ นะคะ